ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น

ความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้สี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าวันหนึ่ง เราต้องเผชิญกับความพิการอย่างที่ไม่ทันตั้งตัว
หลายคนอาจจะล้มทั้งยืน แต่สำหรับคนที่มีหัวใจเข้มแข็ง
ไม่ว่าจะเหลือขากี่ข้างแขนสักกี่ข้าง ก็ไม่อาจทำให้เขาคนนั้นล้มลงได้เลย
เหมือนครอบครัวที่มาในวันนี้ครับไปชมเรื่องราวชีวิตพร้อมกันครับ
อุบัติเหตุครั้งนั้นทำให้ชีวิตของฉันเปลี่ยนไปจนถึงทุกวันนี้
ฉันต้องใช้ชีวิตด้วยขาข้างเดียวเป็นเวลาเจ็ดปีแล้ว
แต่ฉันก็ไม่เคยท้อและจะสู้ชีวิตต่อไป
กว่าก้นเหวจะดีจะเลว เราทนรับมันได้ หวังว่าวันพรุ่งนี้จะมีแรงปีนขึ้นไป เรา เจ็ดปีก่อนก็เกิดอุบัติเหตุ
ได้มีรถสิบล้อเฉียวชน
ทับขาทั้งคนทั้งรถเพราะว่าขามันจะหนีบอยู่บนรถ
แล้วตอนนั้นนั่นกาก็กาดจะบั้นหมดแล้ว
ก็ได้คว้าหาโทรศัพท์โทรหาน้าแปลน
เกี่ยวถูกรถชนอาการสาหัส
น้าก็ไปที่โรงพยาบาลไปถึงเห็นสภาพของเขานึกว่า

สงสารเขาบอกว่าเขาจะทรมานแค่ไหน
ก็ผูกพันกับหนูหนูเลี้ยงจนมาตั้งแต่เล็ก
เขียวก็เหมือนลูกของหนูคนหนึ่ง
น้องฟิล์มก็มีอาการเครียดว่าไม่อยากให้เพื่อนรู้ว่าแม่ตัวเองขาขาด
เวลามีประชุมผู้ปกครองก็บอกว่าเออแม่ไม่ต้องไปนะให้ตากับยายไปแทน
น้องฟิล์มรับไม่ได้ที่แม่เป็นแบบนี้เขาอาย
ยายบอกว่าไม่ต้องอายลูกแม่ของหนูนะลูกต้องทำใจได้
ก็ว่าแม่ของเพื่อนมีตรงขาแต่แม่ของ น้องเพียงมีขาเดียว
ช่วงนั้นหนูก็สับสนมากก็คือเหมือนพ่อแม่คนอื่นเขาปกติทุกอย่าง
แต่ของหนูแม่ก็ขาขาดแล้วก็พ่อไม่อยู่กับหนูด้วย
ทิ้งไปตั้งแต่เด็กไม่อยากให้ใครมารู้
พอผ่านมาน้องฟิล์มก็เข้าใจแล้วก็ว่าไม่อายหรอก
ถ้าแม่ต้องการใช้อะไรน้องก็ไปทำมาให้
หลังจากรถจนกากาศผ่านไปสี่ปียังไม่รู้ว่าท้องเดือนไหน
ก็เลยได้ไปฝากกันตอนอายุเจ็ดเดือน
มดตะนอยเกิดมาหายใจเร็วได้เข้าตู้อบสองคืน
กลับมาอยู่บ้านได้ยี่สิบสี่วันก็มีภาวะหายใจเร็วอีก

สภาพของน้องมดตะนอยเป็นอาการอ่อนล้า
หัวใจก็สั่นแรง
ไปตรวจเดือนละครั้งสองครั้งเข้าโรงพยาบาลบ่อย ตอนที่มดตะนอยเกิดมาแฟนก็มาเฝ้าอยู่สามเดือนหลังจากสามเดือนนั้นเขาก็ไปไม่กลับมาเลยจนถึงทุกวันนี้ชีวิตก็ย่ำแย่มาตลอดในตัวเองจะเดินลำ
ตัดสินใจเลยไปอาศัยอยู่กับน้าสาว
หน้าแปลนแล้วก็หน้าปิ่นหน้าเกย

เพราะว่าของเขามันมีชีวิตที่ต้องรับผิดชอบอยู่แล้วตั้งหกชีวิต
ตอนที่เขาลำบากนะก็ชวนเขียวมาอยู่

ให้ลูกหายสบายก่อนค่อยกลับไปบ้าน

ผมชวนมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ด้วยกัน
บางวันผมก็มีรายได้จากกรีดยางก็ไม่พอ
ต้องไปรับจ้างตัดย่าในสวนยางเขา

แต่ผมก็เต็มใจให้เขาอยู่สู้ชีวิตไปด้วยกัน
ผมเห็นเขามาตั้งแต่เล็กแต่ผมอยากทิ้งเขาให้ลำบาก
เกี่ยวก็ไม่อยากเล่าเรื่องอะไร
เขาบอกว่าถ้าเขาเล่าไปนะก็คิดมาก
และก็ยิ่งเครียดไปมากกว่านี้

บางครั้งหนูก็ไปร้องไห้หลังบ้าน
ทำไมชีวิตของหนูเป็นแบบนี้
คนอื่นก็อยู่เตือนสบาย

มาต้องเดือดร้อนกับแก้วด้วย
เธอผลักฉันขึ้นมาฉันฉุดเธอก้าวทัน
ทุกวันนี้ต้องในใจอยู่เสมอว่าตัวเองต้องสู้
ถ้าเรามัวแต่มานั่งตอดว่าตัวเองลำบาก
มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร
พอลูกมีอาการปกติแล้ว
จะไปหาอะไรทำให้ได้มีรายได้ขึ้นมาบ้าง
เริ่มจากขายไก่ทอดสองตัว

เวลาที่แม่ไปขายไข่ทอดกับรถอะ
จะไปช่วยแม่ไปขายด้วย
บางครั้งหนูก็ไม่อยากให้แม่ไปทำงาน

ก็เลยไม่อยากให้ไปทำงานเยอะมากเกิน

เราก็ได้มากลับมาเปิดร้านค้าอีกครั้ง

ไม่ต้องไปตะเวนขี่รถขายของ
จะได้มีเงินไปจ่ายหนี้

เคยคิดนะว่าแม่ต้องการคำปลอบใจ
แต่ว่าสุดท้ายหนูก็ไม่กล้าที่จะพูดออกไป
ความรู้สึกที่หนูมีต่อแม่ก็
หนูอยากจะบอกรักแม่
แต่หนูไม่เคย ไม่เคยบอกเลย
อยากให้แม่มีชีวิตที่ดี
ได้สบายเหมือนคนอื่นบ้าง

ก็อยากให้แม่เข้มแข็ง
ตลอดไปแล้วก็สู้ไปด้วยกัน
และหนูจะอยู่เคียงข้าง
การเสียขาของแม่นะครับ
เป็นชะตาที่ส่งผลต่อความรู้สึกของลูก
และน้าผู้ที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนแม่คนที่สอง
พวกเขาอยู่บนเวทีชีวิตแห่งนี้แล้วครับ
ครอบครัวของพี่เขียวจากจังหวัดตรังครับ

โอเค

ยังดีอยู่เนี่ยเราก็ทำมาหากินของเราได้
เพราะว่าเราเดินเหินได้นะครับ
ก็ถือว่าเงินทองก็ยังมีสลับสับเปลี่ยนใช้ได้

แต่ตอนนี้พอมันเกิดวิกฤตครับคุณผู้ชม
ก็คือชีวิตเริ่มลำบากขึ้นเมื่อเจอวิกฤต

วันนั้นได้ขี่รถไปตลาด
แล้วก็ขี่รถกลับมาต่างเส้นทางปกติเรา
แล้วก็อยู่ดีก็

ก็มีรถสิบล้อมาเฉียวชนจนท้าย

โอ้โหก็อัดเข้าไปอย่างแรงนี้เลยสิ
พี่เขียวรู้สึกเลยไหมครับว่ารถเขาทับเลยเหรอที่บอกอะ

ติค่ะคว้าโทรศัพท์ไปโทรหาน้าเป็นบอกว่ารถยนต์ขาหักหมดแล้ว

พอน้าแพนได้รับโทรศัพท์แล้วตอนนั้นรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกใจหายสงสารเขียวว่าไม่รู้อยู่อย่างไรไม่รู้จะเป็นจะตายอย่างไร
เลยก็ไปที่โรงพยาบาล ไปถึงคากองเขียวเละมะ

ยังไม่ได้ตัดค่ะก็ยังยังเก็บไว้อย่างนั้น

แบบรุ้งริ้งใช้งานไม่ได้แล้ว
ก็คือต้องตัด ต้องตัดออกไปเลยพอมันเป็นแบบนี้ก็รู้สึกเสียใจและโตใจมากแต่ว่าต้องสู้ค่ะ
แต่มันต้องมีสักวันที่เกิดรู้สึกว่าท้อสุดใช่ไหมคะท้อสุดเลยขนาดไหนคะ
เพราะว่าที่ช่วงนี้โตสุดก็มาเข้าช่วงวิกฤตที่สอง
ก็ไม่ได้มีน้องมดตะนอย

มดตะนอยวันนี้มาด้วยนะครับคุณผู้ชมมานะ
แต่ตอนนี้น้องก็คือด้วยความเป็นเด็ก
ก็อยู่กับพี่เลี้ยงที่อีกห้องหนึ่ง
เพราะว่าน้องก็ไม่ปกติอีก
พอคลอดออกมาด้วยการที่ไม่ได้ฝากคลัน

ก็น้องออกมาเกิดอาการหายใจเร็ว
ต้องก้าวตู้อบอยู่สองคืน
พอกลับมาอยู่บ้านได้ยี่สิบสี่วัน
ต้องก้าวไปอยู่โรงพยาบาลอีกสิบสี่สิบห้าวัน
แล้วตอนนี้นะฮะส่งผลถึงร่างกายของน้องนั่นก็คือ
น้องมดตะนอยเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง
ทุกข์มาทีละละลอกละลอก

พอรู้ว่าลูกไม่สมบูรณ์อีก
ก็เคยกอดลูกร้องไห้อยู่ด้วยกัน
แล้วต้องดูแลรักษาน้องกันยังไงอะพี่เขียว

ช่วงนั้นหมอก็นัดทุกอาทิตย์
ต้องหัดดิต้องไปดูแลกันรักษาอย่างใกล้ชิด

ของในร้านก็ขายบางทีขายได้สองสามร้อย
ก็พาไปกินที่โรงพยาบาล

ไหนจะกล้านมลูกอีก
ก็เวลาที่ช่วงที่พี่เขียวเขาป่วยมากเลย
ตอนนั้นเนี่ยรับไปอยู่ที่บ้านเลยเหรอครับ ครับ

ช่วยเหลืออะไรกับครอบครัวนี้กันบ้างครับหลักเลยอะ
ช่วยซื้อนมให้รถน้อยเวลาเขาไม่มีเงิน
แล้วก็ช่วยดูแลเวลาเขาไปขายไก่
โดยเฉพาะค่านมหลานไอ้ตัวเล็ก

หนูก็เลี้ยงหนูก็เลี้ยงเขามาตั้งแต่เล็ก
ต้องเป็นเด็กดีนะลูกนะตั้งใจเรียนนะลูกครอบครัวเรายังลำบากอยู่นะลูกนะ
พี่เขียวขอโทษนะตอนนี้พี่เขียวมีรายได้หลักเลยครับ

ว่าไม่มีตุนตุนมันมีแค่นั้นแหละ

ถ้ามีทุนมากกว่านี้ก็ซื้อไก่มาเพิ่มได้

พินครับ น้าพินก็คือกรีดยางกลางคืน

รายได้ตกประมาณเดือนเท่าไหร่ครับ

ตอนนี้หนูแบ่งเบาหน้าที่อะไรในบ้านบ้างลูก
ก็ช่วยแม่ขายของด้วย
แล้วเลี้ยงดูน้องด้วยค่ะ
พี่เขียวเป้าหมายของเราในวันนี้ครับ
มาเกมต่อชีวิตเนี่ยจริงแล้ววิกฤตที่มันเกิดขึ้นคืออะไร?
ได้เป็นหนี้ทกศอยู่ค่ะ
เป็นหนี้ทกศอยู่เป็นหนี้เท่าไหร่ครับ
เป็นหนี้อยู่สองแสนกว่าบาท
เพราะว่าตอนนั้นตอนที่ชีวิตเราครบสมบูรณ์
ก็ได้ไปกู้มา ทำร้านค้า ทำ
แล้วก็เอามาขายของเปิดร้านค้าขายของจำ

แล้วช่วงนั้นเรากู้มาเราก็ได้มีการผ่อนชำระอยู่ทุกเดือนทุกเดือน
พอมาสบอุบัติเหตุเราก็ขาดตรงมาเป็นเวลาเจ็ดปีแล้วค่ะ

ตอนนี้ทั้งต้นทั้งดอกรวมแล้วก็ประมาณสองแสนกว่าบาท

แล้วถ้าวันนี้ได้ทุนไปต่อชีวิตพี่เขียวคิดว่าจะนำทุนไปทำอะไรครับ
จะเอาไปปลดหนี้ค่ะจะเอาไปปลดหนี้แล้วก็ที่เหลือจะเอามาเป็นการ
จ่ายเป็นทุนสำรองเปิดร้านอีกครั้งค่ะ
เปิดร้านเปิดร้านนี่คือจะทำร้านอะไรครับ
ก็เป็นพวกขายของจำค่ะ
ขายของชำเพราะว่าจริงร้านเพลิงเพลิงอะไรของเราก็มีอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
เพียงแต่ว่าตอนนี้มันขาดทุนรอนที่จะซื้อของเข้าร้าน
ขอให้สำเร็จนะครับและขอเป็นกำลังใจให้กับทุกชีวิตที่มาวันนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับแม้ว่าจะต้องพยุงครอบครัวด้วยขาเพียงหนึ่งข้างนะครับ
แต่ก็ยังเหลืออีกหนึ่งสมองสองมือที่คอยช่วยประคับประคองให้พี่เขียวและครอบครัว
ฝ่าวิกฤตในครั้งนี้ไปให้ได้นะครับ
และวันนี้ครับเธอกับครอบครัวพร้อมที่จะมาคว้าโอกาสที่มีอยู่ตรงหน้า
ด้วยการพิชิตโจทย์คำถามให้ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทจะได้หรือไม่ได้ช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
ให้ทำข้าวต้มทรงเครื่องจำนวนสิบห้าชามภายในเวลา สองนาทีครึ่งครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป